มาเจอรอยยิ้มที่สดใสของครอบครัวสหวงกันด้วยนะคะ
เมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเขารวมตัวกันเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะคะ
ที่ไร่นาป่าสงวนจังหวัดบุรีรำนั่นเองค่ะ
เรียกได้ว่ามีความสุขชื่นบานกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันดีของครอบครัวสหวงนะคะ
ที่ได้มารวมตัวกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
อย่างที่บอกไปว่าที่ไร่นาป่าสงวนจังหวัดบุรีรำค่ะ
เมื่อคุณพ่อสงวนนะคะได้จัดงานทำบุญครบรอบห้าปีไร่นาสวนผสม
ที่คุณปอทฤษฎีสามารถเดินตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ของในหลวงรัชกาลที่เก้าได้อย่างที่วาดฝันเอาไว้แล้วด้วยค่ะ
โดยบรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นค่ะมีเพื่อนพ้องทั้งในจังหวัดบุรีรำ
แล้วก็ต่างจังหวัดนะคะเดินทางมาร่วมงานกันมาที่บ้านกันคึกคักเลย
รวมไปถึงกลุ่มแฟนคลับของปทฤษฎีแล้วก็แฟนคลับของลูกพี่มะลิด้วยนะคะ
หอบฮิ้วเอาอาหารมาร่วมบุญครั้งนี้เขาบอกว่าอิ่มท้องกันทั้งบ้านเลยนะคะ
แล้วก็งานนี้แน่นอนว่าแม่โบแวนด้าแล้วก็น้องมะลิพาขวัญเดินทางมาร่วมทำบุญด้วย
ตาตัวน้อยของเราก็ไม่พลาดจะโชว์ความน่ารักสดใสให้กับพี่จ๋าได้ยิ้มกันด้วยล่ะค่ะ
หลังจากทำพิธีเสร็จสิ้นนะคะแม่พิษสมัยแล้วก็โบแวนด้าก็ได้เผยผ่านบันเทิงไทยรัฐ
รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เห็นไร่ที่ปทฤษฎีเคยวาดฝันเอาไว้เป็นภาพจริงขึ้นมา
รวมไปถึงรู้สึกภาคภูมิใจด้วยที่ครอบครัวสหวงนะคะได้สานต่อความฝันนี้จนสำเร็จแล้ว
และไร่แห่งนี้ค่ะก็ยังเป็นประโยชน์ต่อชุมชน
กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับบุคคลทั่วไปอีกด้วยล่ะค่ะ
พี่ปอเขาก็มีความตั้งใจว่าอยากจะให้ผืนนาตรงนี้
เป็นแบบคล้ายแหล่งเรียนรู้
เป็นสิ่งที่แบบเข้ามาแล้วมันแบบสดชื่น
มีต้นไม้มีน้ำมีอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็วางแผนกันว่าควรจะปลูกตรงนั้นอะไรตรงนี้
ตรงนี้เป็นสระตรงนี้ปอก็จะเป็นคนวางแผน
ให้คุณพ่อช่วยกันวางแผนกับคุณปู่
จากพื้นนาที่แบบมีต้นไม้นิดหน่อย
ตอนนี้ก็เริ่มมี ต้นไม้โตเขียวชะอุ่ม
อย่างแรกที่มาที่สวนก็คงมีความรู้สึกคิดถึงพี่ปอก่อน
ครั้งแรกเพราะว่าตอนที่เราได้ที่ดินตรงนี้มา
ก็เคยมาเคยพามาดู
พี่ปอก็เคยพาคุณปู่คุณย่าโบมาดูก่อน
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนประมาณว่าเขาก็บอก
อย่างที่คุณแม่เคยบอกค่ะว่าเขาอยากได้ตรงไหนอะไรยังไงอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ค่อยพัฒนากันมาเรื่อยจนเป็นอย่างที่เห็น
การกลับมาบุรีรำทุกครั้งเหมือนเราได้พักร่างกายพักใจ
แล้วก็ได้กลับมาอยู่กับครอบครัว
แล้วก็อย่างหนึ่งก็ได้กลับมา สู่ที่ที่พี่ปอเขารักมากที่สุด
ก็อย่างน้อยก็จะได้ให้น้องมะลิเนี่ยเขาได้ซึมซับกับสิ่งที่พ่อเขาทำ
ทุกสิ่งที่เขาทำแล้วก็ได้วางแผน
คุณปู่คุณย่าได้สารต่อครอบครัวสหวงได้สารต่อทุกวันนี้
ประสบความสำเร็จแล้วก็ใช้ได้จริงๆด้วย
สุดยอดมากเลยนะคะสวยกว่าทุ่งข้าวในนา
ถือว่ามีความสุขเป็นอีกหนึ่งวันที่ทุกคนแฮปปี้
ได้เดินทางมาเจอกับญาติพี่น้อง

เห็นแบบนี้แฟนคลับก็ชื่นใจจริงนะคะ
ได้เห็นความอบอุ่นของครอบครัวสหวงค่ะ
เห็นแบบนี้เราก็แม่นะอยากจะมีวิถีชีวิตชน

เออประเด็นคือสำคัญเลยขอเข้าบ้านเขากินนะคะ

แน่นอนอยู่ที่ดินที่น้ำและที่สำคัญค่ะ
คนปลูกใส่ใจด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ